รัฐบาลได้พิจารณามาโดยตลอดนะครับเรื่องการประกาศพรบฉุกเฉิน
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะเอาพรกฉบับนั้นมาประกาศ ซึ่งผมจะประกาศใช้ในวันมะรืนนี้นะครับ
สวัสดีครับมาอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับไทยรัฐออนไลน์ครับ
แล้วเราก็มาถึงจุดนี้วันที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี
ได้แถลงรับมือการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า โดยมีการประกาศใช้พระราชกำหนดฉุกเฉิน
ซึ่งจะมีผลในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ แต่เบื้องต้นยังไม่ได้ระบุเวลาหรือข้อกำหนดต่างๆ
ในการออกจากบ้านเรือน ต้องรอฟังกันต่อไปนะครับ
โดยปกตินะครับพรกฉุกเฉินนั้นจะให้อำนาจรัฐบาลในการเข้าไปแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน
ที่กระทบหรืออาจจะกระทบต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชน
หรือเป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐหรือส่วนหนึ่งส่วนใดของประเทศ
ความเสียหายจากภัยพิบัติสาธารณะอันมีมาอย่างฉุกเฉินและร้ายแรง
นอกจากนี้รัฐบาลยังประกาศมาตรการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากคำสั่งปิดสถานที่เสี่ยง
โดยเบื้องต้นจะให้เงินเยียวยาแก่ผู้ที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคม
รายละ ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน
ช่วยเหลือแรงงาน ลูกจ้าง
ลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคม

สำหรับผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมนั้น
เพิ่มสิทธิ์กรณีว่างงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง
โดยแบ่งเป็น สอง กรณี คือ หนึ่ง.
หากนายจ้างไม่ให้ทำงานรับเงินไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน
และ สอง รัฐสั่งหยุดรับเงินไม่เกิน เก้าสิบ วัน
ก่อนจะประกาศพรกฉุกเฉินย้อนกลับไปกว่า หนึ่งร้อย วันที่ผ่านมา
เช่นเดียวกับทั่วโลก โดยล่าสุดมีผู้เสียชีวิตแล้วประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ราย
ติดเชื้อกว่า สามแสนหกหมื่น ราย
ส่วนสถานการณ์ในไทย กระทรวงสาธารณสุข
รวมสะสม แปดร้อยยี่สิบเจ็ด ราย และมีผู้เสียชีวิตอีก สาม ราย รวมเป็น สี่ รายแล้วนะครับ
และตอนนี้มีสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นเรื่องหนึ่งครับคือมีผู้ป่วยที่เข้ามารับการรักษาแต่ไม่แจ้งประวัติเสี่ยงให้บุคลากรทางการแพทย์ทราบ
ทำให้บุคลากรทางการแพทย์ของเราสี่คนติดเชื้อไวรัสนี้ ต้องนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลครับ
สำหรับผู้ที่เสียชีวิตสามรายนั้นเป็นผู้สูงอายุและมีโรคประจำตัวนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกกระทรวงสาธารณสุขให้รายละเอียดเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตทั้งสามรายดังต่อไปนี้ครับ
ในผู้ป่วยที่เสียชีวิตเพิ่มวันนี้นะครับที่จะรายงานเพิ่มมีสามรายนะครับสองรายแรกนะครับเป็นชาวไทย อายุเจ็ดสิบปีถ้าท่านจำได้เรารายงานอยู่ตลอดนะครับก็คือผู้ป่วยที่เป็นวัณโรคนะครับเป็นโรคร่วมนะครับนั้นเสียชีวิตไปเมื่อวานนี้นะครับ
อีกรายหนึ่งนะครับก็เป็นผู้ป่วยชาวไทยอายุ เจ็ดสิบเก้า ปีนะครับก็เกี่ยวข้องกับสถานที่ที่เราได้เอ่ยไปแล้วก็คือสนามมวยนะครับรายนี้มีอาการหนักตั้งแต่แรกรับนะครับแล้วก็เข้ามาตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคมนะครับมีโรคประจำตัวหลายโรคนะครับทั้งคู่รักษาอยู่ที่สถาบันบำราศนราดูรนะครับ
ส่วนรายสุดท้ายที่ต้องรายงานนะครับก็คือเป็นผู้ป่วยชาวไทยนะครับรายที่สามที่เสียชีวิตเสียชีวิตอายุ สี่สิบห้า ปี อันนี้ก็มีภาวะโรคเบาหวานนะครับและโรคอ้วนนะครับ อันนี้จากโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร
ถึงแม้สถานการณ์ในไทยจะดูมีแนวโน้มรุนแรงขึ้น แต่ถ้าเราช่วยกัน อยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ เราก็รอดพ้นวิกฤตครั้งนี้ เหมือนกับที่อู่ฮั่นที่เตรียมประกาศยกเลิกล็อกดาวน์ในวันที่ แปด เมษายนที่จะถึงนี้แล้วนะครับ ติดตามอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ที่ไทยรัฐทุกช่องทาง เว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ Facebook และ